อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีผู้ชายคนหนึ่งฮะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วถูกรถกระบะแซง
รถกระบะนี้ลักษณะแบบมีคอกอะฮะนะฮะ
แล้วมีคนอยู่บนนั้นแล้วพ่นควันดำใส่
ปื๊ดเขาโกรธครับมอเตอร์ไซค์โกรธ
ตะโกนด่าไป ดันไปรถติดไฟแดง
ไปจ๊ะกันที่สี่แยกไฟแดง
คนที่อยู่หลังรถรถกระบะเป็นสิบครับค่ะ
โทษนะฮะ ด่ากูทำไม แล้วก็ทำพี่เขาสภาพเป็นแบบนี้เลยฮะ

ลงโพสต์ขอให้ใครก็ได้ที่อยู่ในเหตุการณ์
แล้วมีคลิปจากกล้องหน้ารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
ช่วยเอามาให้พี่เขาหน่อยนะครับ
จะเอาไปเป็นหลักฐานแจ้งความเอาผิดคู่กรณีครับ
คุณสายฟ้าคนเจ็บเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่า
เมื่อเช้าวานนี้นะครับประมาณแปดโมงเช้า
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านมาจอดติดไฟแดงตรงแยกรังสิตคลองห้า
ไฟเขียวปั๊บนะฮะ รถกระบะที่มี คอกสีฟ้านะครับ
ไม่ทราบรุ่นนะจำทะเบียนก็ไม่ได้มีชายชะกันนั่งอยู่ในกระบะนะครับ
ประมาณสักสิบคนได้ ปาดแซงขึ้นมาฮะแล้วพ่นหมึก
พ่นหมึกหรือที่เขาเรียกว่าพ่นควันดำเนี่ยนะครับ
ใส่เต็มเขาโมโหก็เลยด่าไปทีนึง
คุณสายฟ้าบอกว่าใครเจอแบบนี้ต้องด่าแหละนะฮะ
พี่เขาบอกแบบนั้นจากนั้นรถเขาก็มาติดไฟแดงที่สามแยกข้างหน้า
ที่ว่าการอำเภอธัญบุรีรถกระบะคันดังกล่าวขับตามมาจอดนะครับ
คนในรถวิ่งกรูเข้ามา วิ่งกรูเข้ามาแล้วถามว่า
ด่ากูทำไมเนี่ยนะครับผมขออนุญาตอ่านตามที่พี่เขาบอกนะฮะ
ก็เขาบอกก็พ่นควันดำใส่ผมเนี่ยนะครับ
แล้วยังมารุมอัดเขาซะน่วมโอ้โหเป็นแผลฟกช้ำตามร่างกาย
มีแผลแตกตาช้ำมือซ้นนะฮะแล้วท้าเลยบอกว่า
รีบไปแจ้งตำรวจเลยนะนะฮะตรงนั้นไม่มีใครกล้าช่วยครับ
เพราะว่าคนที่มากับรถกระบะมากันเยอะจริง
เขาก็เลยไปที่สพธัญบุรีนะพอตำรวจออกมาก็ไม่อยู่กันแล้ว
ตำรวจพาเขาไปตรวจร่างกายแล้วก็สอบปากคำนะครับ
คุณสายฟ้าฝากถึงคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
ถ้าใครเห็นใครมีกล้องมีหลักฐานช่วยผมหน่อยเถอะนะ
ผมอยากจะเอาผิดคู่กรณีนะเพราะเขาได้รับบาดเจ็บ
มอเตอร์ไซค์ของเขาก็ได้รับความเสียหายครับ

เพราะว่าคนเป็นสิบคนเลยลุมคนเดียวมันเกินไปครับ
ล้มแล้วก็ยังไม่หยุดรถผมก็เสียหายผม
หยุดงานแว่นผมก็หายไปแว่นสายตาด้วยผมมองไม่เห็นผมต้องไปตัดแว่นใหม่แล้วรถเขาก็
ผมว่ามันมันดำเกินไปเขาน่าจะรู้รู้อยู่แล้วล่ะรู้ตัวอยู่แล้วล่ะว่า
มันดำเกินไปแล้วคนขับมอไซค์ทั่วไปอะผมว่าผมเชื่อว่ามีคนมากมายที่
เจออย่างผมผมไม่รู้ว่าเขาเหยียบยังไง
เหมือนรถไม่ค่อยไปแต่ว่าควันท่วมเลย

จังหวะมันขับตอนแรกมันไม่ดำอะพี่
พอปาดมาปุ๊บออกตัวบุ้มเลย